คุณผู้ชมครับเราไปถนนแจ้งวัฒนะ
ใครที่ผ่านแจ้งวัฒนะเมื่อเช้าแล้วรู้สึกว่ารถติดมากเนี่ย

เพราะว่าถนนหน้าถนนมันแตกแล้วมันก็ยุบเป็นหลุมแบบนี้คุณ
ก็เลยต้องกั้นการจราจรปิดไปหนึ่งเลน
แล้วคิดดูแถวนี้มันมีการก่อสร้างโอ้ยอมภาษณ์เลยคุณ

แต่เหตุการณ์นี้ต้องตรวจสอบนะว่าทำไมมันถึงยุบลงไปแบบนี้ได้นะครับ
บริเวณปากซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด ยี่สิบสาม ถนนแจ้งวัฒนะฝั่งขาเข้า
ตำบลคลองเกลืออำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีฮะ

ทำให้ต้องมีการปิดช่องการจราจร
ปรากฏว่าตรงนี้ที่มีการทำทางอยู่
คุณดูสิโอ้คนที่ยังไม่ผ่านหลุมตรงนี้ไปได้เนี่ย

เขาบอกเมื่อเช้าติดกันยาวกว่าสี่กิโลนะคุณนะ
ติดไปถึงสะพานพระรามสี่ต่อเนื่องไปนู่นเลยนะฮะ
ตำรวจจราจรสพปากเกร็ดต้องมาวางกรวย
แล้วก็ปี๊ดอำนวยการจราจร
เร่งระบายรถยามเช้านะครับ
ทีนี้ฮะที่พื้นถนนยุบตัวมันเกิดขึ้นตอนหกโมงครึ่งนะครับ
จุดดังกล่าวเป็นจุดที่มีการก่อสร้างโครงการบ่อพัก
สำหรับร้อยท่อสายไฟฟ้าลงใต้ดิน
และทีนี้ในช่วงนี้มันเกิดฝนตกหนัก
เมื่อคืนคุณฝนตกหนักเส้นนี้นะฮะ

ก็เชื่อว่าทำให้พื้นถนนในชั้นทรายอัดบด

และทำให้หน้าถนนมันพังเสียหายลงไปด้วยนะครับ

ใครที่จะเส้นแจ้งวัฒนะหลีกเลี่ยงกันก่อนนะฮะ
ไปใช้เส้นติวานนท์เลี้ยวเข้าเมืองทองคุณ

หวังไม่ได้เหมือนกันเพราะติวานนท์เส้นนั้นติดเหมือนกันฮะ
เข้าเมืองทองกว่าจะออกจากเมืองทองมาได้ก็ติดเหมือนกันฮะ
แต่ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ประสานไปยังบริษัทชิโนไทยนะ
ซึ่งเป็นหน่วยที่รับผิดชอบโครงการก่อสร้าง
ให้มาเร่งแก้ไขแล้วนะครับยังโชคดีนะ
ไม่ได้เกิดตอนที่รถมันผ่านไปผ่านมาตรงนี้
ไม่งั้นเป็นอุบัติเหตุรถตกหลุมบาดเจ็บกันอีกนะฮะ